ส่วนตัวหัวหน้าแก๊งปล้นปืนครั้งนี้นะครับ
ทางตำรวจเองก็ไปสามารถจับกลุ่มนะครับ
ได้ที่สถานีรถไฟในจังหวัดนครสวรรค์

ตำรวจท่องเที่ยวห้ากองกำกับการสี่

ทำการควบคุมตัวนายเจิงหยางอายุสามสิบปีสัญชาติจีน

ร้านจำหน่ายอาวุธปืนย่านวังบุรพานี่แหละครับ

หลังถูกจับกลุ่มได้ที่สถานีรถไฟ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เมื่อช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่เดินทางหลบหนีไปยังจังหวัดเชียงใหม่
โดยขบวนรถนอนสายด่วนที่ ห้าสิบเอ็ด กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่

หน้าคล้ายกับผู้ต้องสงสัยที่อยู่แถวหัวลำโพง

ทราบว่าผู้ต้องหาได้ซื้อตัวเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่

ประสานตำรวจท่องเที่ยวและฝ่ายสืบสวนภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ทำการสกัดแล้วก็ตรวจสอบรถไฟขบวนดังกล่าวนะครับ
ก่อนจะสามารถจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับเป้สะพาย
บรรจุเสื้อผ้าแล้วก็สัมภาระอีกหนึ่งใบ
ว่าเป็นคนเดียวกับบุคคลตามภาพที่มีการเผยแพร่อยู่ในสื่อ
แต่ระบุว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ก็ได้เตรียมเดินทางมาสอบปากคำนายเจิงหยาง
ด้วยตัวเองในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
มีรายงานนะครับว่าทางด้านของพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทน

ให้สัมภาษณ์ว่าเบื้องต้นการก่อเหตุเหล่านี้
น่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาเคยมีประวัติกระทำผิดจากประเทศต้นทาง
หรือว่าไม่มีพฤติการอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
เรื่องก่อเหตุรุนแรงนี่นะครับ

สิ่งที่เห็นได้ก็คือการเอากุญแจรถของเจ้าทรัพย์ไปด้วย

ส่วนปืนถ้าเอาไปได้ก็คงไม่กี่กระบอก
เพราะว่าใช้รถจักรยานยนต์ขับมาสองคันเท่านั้น
จากพฤติกรรมคนร้ายถ้าคนร้ายใช้ปืน
ไปก่ออาชญากรรมทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับความมั่นคง
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ขอเวลาในการตรวจสอบนะครับ
ขณะที่ทางด้านของพลเอกทวีปเนธนิยมเลยค่ะ
ที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.
ก็บอกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก
ยืนยันว่ากลุ่มผู้ต้องหาไม่มีความเชื่อมโยงกับกระบวน
ก่อการร้ายใดแต่เป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
หากเป็นกลุ่มก่อการร้ายจริงจะสามารถติดตามได้
เพราะว่าหน่วยงานนั้นก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ต้องรอการสอบปากคำเช้าวันนี้
ซึ่งพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
จะไปสอบปากคำหัวหน้าแก๊งด้วยตัวเอง
แต่ที่หัวหน้าแก๊งบอกว่าไม่รู้จักกับคนที่ก่อเหตุ
ยังไงนะฮะก็ต้องสอบปากคำกันต่อนะครับ